ภาพที่มันชัดที่สุดนะตอนนั้นของเราทำอะไร?
เรียบร้อยแต่น่าจะตรงข้ามกับ
ผมเป็นนักกีฬา ตีปิงปองแข่งปิงปองอยู่ อ่า โอ้โห
ปิงปองแข่งปิงปองเป็นเด็กตั้งใจเรียน
เดี๋ยวจะให้ดูน้องอิงอิง

แล้ว เขาไม่ได้ไปออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน
เห็นไหมว่านั่งมอเตอร์ไซค์มามากับ คุณย่าซ้อนมา
ใช่น้องอิงอิงนั่นแหละคือเด็กที่ช่วยเหลือคุณย่า
ตั้งใจทำงานคุณย่ามาขายของใช่ไหม

แล้วก็เดินไปขายตามร้านอาหารต่าง
เอาจริงนะคนที่รัดรีอะ
ชาวบ้านที่ราชบุรีเขาก็จะคุ้นเคย
ภาพของน้องอิงอิงหรือว่าเด็กหญิงกริตตาพร

พอถึงร้านอาหารปั๊บย่าก็จอดมอเตอร์ไซค์ปั๊บ
น้องก็จะลงถือถุงถั่วต้มมาขาย
ทุกเช้านะน้องอิงล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน
เลิกเรียนปั๊บกลับมาช่วยคุณย่าก่อน
เอาถั่วต้มไปขายเห็นไหมที่ช่วยคุณย่า
เสาร์อาทิตย์นะน้องอิงอิงออกไปรับจ้าง

นักข่าวเห็นเรื่องนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์มือถือได้เลย
ตอนท้ายจะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์

ถ้าเกิดว่าใครอยากช่วยเหลืออยากสนับสนุนเด็กดีแบบนี้

อยู่ที่ชุมชนท่าแจ่ที่เขตเทศบาลเมืองราชบุรี
ทีวีเครื่องนี้ เปิดไม่ได้นะดอม โอ้โห
คือมันดูรุ่นเก่าเลยนะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งดูสิ
ถูกต้องแล้วเนี่ยเปิดไม่ได้สองปีกว่าแล้ว
ลมคือไม่ได้มีตะแกงแล้วเหลือแต่ใบพัดแบบนี้
คือก็กลัวเหมือนกันว่าแบบหมุนแล้วใบพัดมันจะหลุดลงมา
ซึ่งน้องอิงอิงช่วยคุณย่าล้างจานอยู่

คุณย่ากันนิกาคุณย่าอายุหกสิบแล้วนะคะ
บอกว่าเมื่อก่อนย่าเป็นพนักงานโรงแรม
แต่ว่าพ่อแม่ของน้องอิงอิงพอเลิกรากัน
แล้วพ่อของน้องอิงอิงสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ย่าก็เลยต้องออกจากงานโรงแรม

แล้วทีนี้พอตอนหลังถนนก่อสร้างใช่ไหม

คุณย่าก็โอ้โหก็เริ่มหายไปแล้ว

ก็เลยบอกอิงอิงลูกบอกกับหลาน

หนูหนูหยุดเรียนก่อนได้ไหมลูก
เพราะว่าคงจะไม่มีเงินจ่ายค่าทงค่าเทอมค่าเสื้อผ้าค่าอะไรพวกนี้ค่ะ
น้องอิงอิงก้มกราบคุณย่าเลยนะ
ย่าขาหนูขอเรียนต่อได้ไหม

แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณย่าพวกถั่วต้มเอาผลไม้ไปขาย
อิงก็ตามไปด้วยแต่ย่าบอกว่าไม่อยากให้ขายดึกนะ
จะให้ขายแบบหกโมงถึงสองทุ่มกลับมาหลานจะได้รีบนอน

อิงเป็นเด็กเรียนเก่งเป็นนักดนตรีของโรงเรียนด้วยนะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่คุณย่าเป็นห่วงน้องเนี่ย
ย่าห่วงอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองฟังคุณย่าดูก่อนละกันค่ะ
คุณแม่ห่วงไหมกับอนาคตของน้อง ห่วงมาก ห่วงมากค่ะ อืม
ก็จะพยายามพูดกับพ่อเขาว่าพยายามอย่าให้เจ็บป่วยมาก
นะถ้าแม่เป็นอะไรไปจะได้อยู่เลี้ยง
คือถ้ามีคนเขาเห็นแล้วเขาอยากเข้ามาช่วย

โอ้ยอันนี้ มันเป็นอะไรที่แม่ไม่เคยได้รับเลย
ถ้าเข้ามาช่วยจริงก็จะขอบคุณมากเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นห่วงน้องมากไม่มีไม่มีเงินจะส่งเสียน้องเรียน

น้องอิงอิงบอกว่าหนูชอบไปช่วยคุณย่าขายของ
เพราะว่าถ้าเกิดหาเงินมาก็จะได้ช่วยเหลือครอบครัว
แล้วก็หนูห่วงย่าค่ะคุณย่าปวดขา
เวลาย่าจะขึ้นลงมอเตอร์ไซค์ลำบาก
อิงอิงลูกอิงอิงอยากเป็นอะไรคะโตขึ้น

หนูจะได้มีเงินมาเลี้ยงดูคุณย่ากับคุณพ่อที่ป่วย
ให้สบายเหมือนครอบครัวอื่นโอ้ยเด็กน้อย
ซึ่งคุณผู้ชมเลขบัญชีขึ้นอยู่ตอนนี้แล้ว
หน้าจอนะคะเอามือถือมาถ่ายมาแคปเอาไว้ได้เลย
ไม่ใช่แค่เลขบัญชีอย่างเดียวเราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย
คุณย่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง

บอกเบอร์โทรศัพท์คุณย่า ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สอง สอง ห้า นะคะ
หรือว่าจะใครที่พอมีกำลังจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ